เรื่องของดินกันหน่อย ค่ะ พาไปดูดินจุดนี้ถ้าคุณสองคนเดินไปบังเอิญเห็น ครับ
เฮ้ยมีควันอะไรผุดขึ้นมาใช้คำว่าดินนะครับคุณทำไงต่อ

เออใช่แล้วมัน เป็นอะไรอะคุณผู้ชมลองดูดีกว่าแล้วมันคืออะไรอะ ค่ะ
งงไหมควัน อยู่ดีๆก็ออกมาจาก พื้นควันอะไรวะ นี่ฮะ ตรงหน้าเซเว่นหมู่บ้านแกนวันเล่นะครับเรียกหนองมน
อยู่ดีก็มีควันออกมาจากพื้นควันอะไร กลิ่นก็ไม่มี ควันอะไร
โอ้โหนี่แหละค่ะ คุณสองคนบอกว่าถ้าเจอคือวิ่ง งง

แต่คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาไม่วิ่งนะเขาถ่ายไปและถ้าเขาไม่ถ่ายเราก็ยังจะไม่รู้นะว่าตกลงแล้วมันคือควันอะไร

เดี๋ยวบอกเพราะว่าอะไรใครตอบรู้ไหมอาจารย์ออสมาอธิบาย

คุณที่เขาสงสัยกันคืออะไรรู้ไหมเพราะตรงนั้นน่ะฝนเพิ่งตกไปอะแล้วเท่ากับว่าดินกับพื้นตรงนั้นมันเปียกใช่ไหมแล้วมันมีควันเนี่ยพุ่งพวยพุ่งออกมาแบบนี้ได้ยังไงเจ้าของคลิปบอกควันสีขาวไม่มีกลิ่นเหม็นไหม้นะอัดคลิปไปโพสต์กันหน่อยเนี่ยนะคะควันอะไรเนาะขึ้นมาจากใต้ดินใต้ต้นไม้หน้าเซเว่นหมู่บ้านนะแห่งหนึ่งตรงเนี้ยนะคะหนอง มน ค่ะ
ทีนี้ชาวเน็ตเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์กันเพียบเลย
แต่เราเนี่ยส่งคลิปนี้ไปให้อาจารย์ออสเนี่ยได้ตอบคำถาม
อาจารย์ออสนะคะดรวิริชัยพุทธวงศ์ค่ะอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์บอกแบบนี้ว่าคลิปนี้ถ้าเกิดมันเป็นควันไฟจริง
ควันไฟจะต้องมีกลิ่นของไฮโดรคาร์บอนจากการเผาไหม้
และจะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นไหม้เราจะรู้เลย
แต่คนถ่ายคลิปเนี่ยบอกว่าไม่มีกลิ่น
อาจารย์บอกว่าอาจจะไม่ใช่ควัน
แต่อาจเป็นไอน้ำหรือเป็นควันพวกคาร์บอนไดออกไซด์ที่ไม่มีกลิ่น

เป็นควันไม่ได้เกิดจากการเผาไหม้แน่

อย่างเช่นไอน้ำหรือคาร์บอนไดออกไซด์
จะให้แน่ใจต้องไปขุดดูเลยว่า
มีอะไรอยู่ข้างล่างตรงพื้นดินตรงนั้น
ชาวเน็ตค่ะก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
มีหนึ่งความเห็นน่าสนใจคุณเขาบอกว่า
จุดที่ควันขึ้นมามันใกล้เสาไฟฟ้าริมถนน
เป็นไปได้ไหมว่าไฟฟ้ามันรั่วลงดิน

พอเจอน้ำฝนก็ทำให้น้ำฝนเดือดเป็นไอน้ำ

ก็ต้องมีการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ